คุณผู้ชมพระนครศรีอยุธยาค่ะผู้ชายคนหนึ่งออกจากบ้านแต่เช้าเลยนะ
มีข้าวกล่องสุดที่รักที่ภรรยาทำให้ตั้งใจจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานแต่เช้า
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเขาถูกรถพ่วงเฉียวตายคาที่เลยนะคะ
เข้ากรงเข้ากล่องกระจายหมดเลยค่ะ ไม่มีอะ ไม่ได้กินเลย บอกแล้วไปไหนเลยกับรถ เมื่อเช้าน้องก็อยู่เขาที่ห้อง
นี่คือนางสาวนิสานกอินซีนะคะภรรยาของผู้ตายค่ะนายอนุชิตจีนสูงเนิงวัยสามสิบเก้าปี
บอกว่าโอ้โหเมื่อเช้าเนี่ยอุตส่าห์ตื่นแต่เช้าทำกับข้าวให้สามีไปกินที่ทำงาน
ไม่คิดเลยว่าจะมาประสบอุบัติเหตุถูกรถพ่วงยี่สิบสองล้อเฉียวแบบนี้

คนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงฟังเขาเล่านะคะ ผมมองกระจกข้างแล้วก็จะเลี้ยวมันไม่มีรถ แล้วผมก็ตีไฟเลี้ยวมาตั้งแต่นู้นแล้วนะ ก่อนจะถึงหน้างานเนี่ย แล้วผมเลี้ยวมาปุ๊บผมก็ได้ยินปั้งมาเลย
เกิดขึ้นบ่อยกับรถใหญ่กับรถเล็กนะคะมันมีจุดอับที่มองไม่เห็นกัน
เบื้องต้นตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาคุมตัวนายธนาคาร
คนนี้ค่ะไปสอบสวนแล้วแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยารวมใจ
นำร่างผู้ตายส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลค่ะ